แล้วเวลาเกิดสมมุติว่า น้ำมันท่วมคุณผู้ชม
เวลาคุณขับรถไปถ้าเกิดมันมีหลุมมีบ่อมีอะไรคุณจะรู้ไหม
มันก็มองไม่เห็น มันมองไม่เห็นจริง
เป็นรถยนต์ที่ฉันเคยขับแล้วกระแทกลงไปข้างหนึ่งนะคะ
ล้อเนี่ยหูคือเอาตรงสะเทือนถึงเรา
แต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะคุณผู้ชม ใช่ คว่ำ
แล้วเนี่ยเขาเจอแบบนี้ค่ะหลุมขนาดเนี้ย
แล้วคุณลองนึกภาพอันนี้คือน้ำมันลดแล้วนะ ครับ
ตอนที่น้ำมันท่วมมิดเขาไม่เห็นเออ
รถจักรยานยนต์คว่ำค่ะแล้วเจ็บเลยนะคะ
คนขี่เนี่ยเย็บห้าเข็มกันเลยทีเดียว
คือเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง เขาเอาภาพค่ะ
นี่นี่เป็นภาพของอย่างเงี้ยไอ้หลุมตรงเนี้ยค่ะ
เขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปตกหลุมขนาดใหญ่น้ำท่วมมิเสียหลักล้มสิคนขี่บาดเจ็บ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสุขุมวิทบริเวณแยกปู่เจ้าสมิงพรายขามุ่งหน้าปากน้ำ
ตำบลสำรงเหนือค่ะที่อำเภอเมือง
ฝาท่อเหล็กขนาดใหญ่ของหน่วยงานหนึ่งเนี่ยอยู่กลางถนนแบบนั้นเลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบผู้รับเหมาของการไฟฟ้า
เขามีการเอายางมาตอยอะมากลบนะคุณอะต่อให้รถเนี่ยมันสัญจรได้
นี่หลังกลบแล้วใช่ไหมรถมันก็สามารถสัญจรได้
แต่มันมีคนเจ็บไปแล้วนี่คะทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับผู้บาดเจ็บหน่อย
รักษาตัวอยู่ที่บ้าน เจ้าตัวเล่าแบบนี้นะคะ
ว่าเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมตอนเช้ามืดเลยตีห้าฝนตก
เจ้าตัวบอกต้องไปทำงานคุณคุณดูภาพเนี่ยอืม
สภาพเขาสิ เลือดไหลอาบเลยนะคะตรงข้อเท้าของเขาค่ะ โอ้โห
เขาบอกเขาตัดสินใจต้องขี่รถจักรยานยนต์ลุยน้ำ
มันต้องไปทำงานจริงก็เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำ
พอถึงจุดนี้มองไม่เห็นจริงเพราะน้ำมันท่วมมิดเลย
ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีหลุมแบบนั้นอยู่สุดท้ายค่ะ
ล้มลงไปเลยทั้งคนทั้งรถหันมาดูอีกทีตัวเองเนี่ย
เลือดไหลเยอะมากต้องขี่รถลุยน้ำนะคะ
แล้วก็ทำตัวเองเนี่ยไปรักษาคุณผู้ชมลองฟังเสียงผู้บาดเจ็บดูหน่อยค่ะ

แล้วทีนี้ติดไฟแดงแล้วผมกำลังจะเลี้ยวขวา
แต่บังเอิญตรงนั้นมันข้างหน้ามันไม่เห็นหลุมครับ
ตีน้ำมันท่วมก็เลยขับลงไปตกหลุมนะครับ
เสียหลักรถล้ม พี่ทราบปะครับมันเป็นหลุมอะไรครับพี่
ไม่ไม่ทราบเลยตรงนี้ไม่ทราบเลยครับนี่ไม่รู้ด้วย
ก็คือขับปกติทุกวันก็ไม่เจอไม่เจอครับ
เมื่อวานก็ขับผมแบบนี้แหละครับแต่ไม่มี เจอวันนี้ คือปกติอะ
เราขับอะ มันก็ไม่มีลม ใช่ครับ ประกอบกับเมื่อคืนฝนตกอาจจะ
ชะล้างยางมะตอยออกใช่ไหมครับพี่ ใช่ประมาณนี้
อะทีนี้นะคะผู้บาดเจ็บเจ้าตัวบอกแบบนี้นะ
ถูกเย็บไปนะคะมีแผลที่ข้อเท้าถึงห้าเข็มเลย
แต่เจ้าตัวโหที่ฉันยอมพี่เขาเลยนะเขามีสติ
เขาบอกว่าเขาขี่รถย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุด้วยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาต้องการถ่ายภาพไอ้หลุมอันนั้นน่ะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานคุณ แล้วต้องการเรียกร้องหน่วยงานให้รับผิดชอบ ครับ
ตัวเองเจ็บไม่ได้ไปทำงานนะคะและไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้กับใครอีก
ทีมข่าวของเราแน่นอนว่าก็อยากฟังทางฝั่งของผู้รับเหมากันหน่อย
ก็ได้รับคำตอบเรื่องของสาเหตุว่าผู้รับเหมาเขาซ่อมบำรุงท่อเดินสายไฟจุดนี้
แล้วเขาใช้ยางมะตอยเนี่ยลาดนะคะปิดฝาท่อไว้
แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันตกหนักทีนี้คุณยางมะตอยอะ
มันก็เหมือนกับมันคงหลุดอะน้ำท่วมแล้วก็มีรถเนี่ยขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ปรากฏยางมะตอยหลุดล่อนไปหมดก็เลยเกิดเป็นหลุมแบบนั้น
คุณแต่ดูเขาปิดอย่างนี้ดิ มันจะอยู่ได้สักกี่น้ำล่ะ ใช่
ใช่แต่ล่าสุดเนี่ยคือเพิ่งมาปิดซ้ำนะแต่ก่อนหน้านี้คือปิดไปแล้ว
แต่ถามว่าถ้าฝนตกน้ำท่วมอีกมันจะหลุดอีกไหมล่ะ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมเขาก็เลยบอกเขาพร้อมนะจะรับผิดชอบดูแลผู้บาดเจ็บค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกที่หนึ่ง
คล้ายๆกันที่ฉะเชิงเทรานะอันนี้คนขี่รถจักรยานยนต์มาดีๆ
หลุมเหมือนกันคุณทัศนัยหลุมกลางถนนโอ้โหเจ้าตัวเนี่ย
ผู้บาดเจ็บสลบเลยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเลี่ยมมอเตอร์เวย์นะคะ
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงฉะเชิงเซาค่ะคนเจ็บชื่อนายสุรชัยแจนโกดี
อายุสามสิบแปดปีเจ้าตัวล้มเจ็บอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลค่ะพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้ว่า
ตัวคนเจ็บเห็นขี่รถจักรยานยนต์มามุ่งหน้าน่าจะไปตรงประตูสอง
ตรงนั้นนะคะเวลโกรจากนั้นก็มองไม่เห็นหลุมที่หูเอาจริงคุณดูสภาพก่อน
หลุมมันเยอะมากนะคะหลายหลุมเลย
และคนบาดเจ็บเขาคงจะขี่ตกหลุมแหละ
เสียหลักก็เลยล้มนะคะแล้วสลบเลยทีเดียว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงนั่นเองค่ะ

อย่างนี้เป็นช่วงฤดูที่ฝนมันตกหนัก
อยากให้เจ้าหน้าที่นะคะทุกพื้นที่เข้าไปตรวจดูถนนกันหน่อย